เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์
วันนี้ใบตองจะพาไปตระเวนชิมอาหารอร่อยย่านทองหล่อ
จากวัตถุดิบไทยที่ผ่านความคิดสร้างสรรค์
จนกลายเป็นอาหารรสชาติไทยที่ไม่คุ้นเคย
สวัสดี ค่ะ คุณ แยมนะคะ สวัสดี ค่ะ ค่ะ ใช่

ในคาเฟ่เนี้ยก็จะมีส่วนที่เป็น

อาหารที่นี่จะเน้นเป็นยังไงบ้างคะ
หยิบวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
ประยุกต์เอามาผสมผสานดัดแปลงใหม่คิดใหม่ทำใหม่
โอ้โหนี่คือหน้าตาของอาหาร ค่ะ
จานแรกอันนี้นะคะก็เป็นข้าวก่ำดอยพอลิช
จานนี้เนี่ยเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้าวหลาม
ตัวนี้ก็จะดีต่อสุขภาพมาก
มันจะมีความหอมของกะทิอะค่ะ

ไก่ก็เป็นอาหารของชาวไทยใหญ่เหมือนกันค่ะ
ชาติหรือว่าผักต่างที่มันตกแต่งมาอีกรูปแบบหนึ่งอะ
มันจะได้อีกความรู้สึกหนึ่งที่ไม่เหมือนกับที่เราเคยทานมาก่อน
อันนี้จะเป็นหัวปลีทอดกุ้งนะคะ
จานนี้เราจะผสมผสานว่า

วัฒนธรรมแรกก็คือของไทยเอง
กับอันที่สองก็คือจะเป็นอินเดีย
ข้างในนี้จะมีมีกุ้งใช่ไหมคะ

ขึ้นจมูกเวลาเราเคี้ยวนิดนึงอะค่ะกลม

ส่วนจานนี้นะคะเป็นรากบัวทอดไข่เค็ม เป็นวัตถุดิบที่คนจีนคนญี่ปุ่นใช้กันมานานมากแล้ว
อืมทานเล่นก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดี ดีมากเลยอะ
อิ่มแล้วค่ะพี่แยมค่ะขอบคุณพี่แยมมากมากนะคะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับใบตองด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องของของกินวันนี้ยังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวใบตองจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งร้านที่เขามีไอเดียเก๋ไก่แบบนี้ไม่แพ้กันเลย
อยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันจ้า
ยังมีประสบการณ์การทานอาหารไทยรูปแบบใหม่ที่คุณผู้ชมจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าร้านที่ใบตองพามายืนอยู่ตรงนี้เป็นร้านที่เขาได้รางวัลมิชลินสตาร์หนึ่งดาวประจำปีล่าสุดมาแล้วค่ะ

ร้านนี้มีเชฟใหญ่ผู้ก่อตั้งร้านคือนุ่มหล่อชาวอเมริกันเชฟไรลี่แซนเดอร์สค่ะ
แค่ฟังรายชื่อวัตถุดิบและอาหารก็อึ้งแล้วนะคะแต่อาหารจะออกมาหน้าตา
ยังไงไปชมกันเลย นี่ก็คือเอาปลาเนี่ยไปคลุกกับเครื่องเทศนะคะ
แล้วก็เหมือนเอามากริลบนกระทะอีกทีนึงอะค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ หอมมาก What it is? This is kind of um, tomato paste. Oh. We make it from tomatoes, sweet tomatoes from Chiang Mai.
เรียบร้อยนะคะนี่คือเมนูปลาคังจากกาญจนบุรีนะคะ
น้ำสต๊อกจากกบค่ะ
ให้ความรู้สึกของ ข้าวเหนียวเนี่ยมันมีความชำอะค่ะ

ใส่มะนาวลงไปนิดนึงนะคะ
มาถึงขั้นตอนของการตกแต่งแล้วนะคะ

อันนี้ที่ใส่อยู่ก็คือสายบัวค่ะ
อันนี้จะหน้าตาคล้ายกับใบเวลากบอยู่บนใบบัว
แล้วก็มีดอกไม้เหมือนกบอยู่ในบึง
เพราะว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้
เมนูนี้ก็คือกบนั่นเองค่ะ
จากเชฟใหญ่เชฟไรลี่แล้ว
เราไปพูดคุยกับผู้จัดการร้าน
และไปชิมอาหารกันเลยค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับผู้จัดการร้านแล้วนะคะ

คือเชฟเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอความแปลกใหม่ของตัวอาหารเอง

อย่างสามจานด้านหน้านี้คืออะไรอะคะ

ส่วนคำที่สองอันนี้จะเหมือนคล้ายกับกระทงทอง
แต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะครีมของมันกุ้ง
คำสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อนะคะ

อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปูม้า
จะประกอบไปด้วยส้มซ่าด้วยนะคะ
ซึ่งส้มซ่าเนี่ยเราจะทำมาออกมาเป็นครีมนะคะ

แบบสดและแบบทอดให้กรอบด้วย
มีความสดชื่นแบบซ่านิดนึง
แล้วก็รสชาติมีความครีมครีมมันมันผสมกันอยู่
ไปดูจานที่สองกันค่ะ

ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวแดงนะคะ

ซึ่งตัวไข่เค็มเนี่ยเชฟจะเอาไปดรายก่อนนะคะ
แล้วก็ผลออกมาให้ความอารมณ์คล้ายกับชีสอะไรพวกนี้
มีความนุ่มความเหนียวแล้วก็มีความหอม
ผสมผสานรสชาติที่แบบหลากหลายรสชาติแต่ว่ามันลงตัวมาก
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่านี่คือเมนูของคาวนะคะ
และนี่ก็คือคอร์สที่สามนะคะ

อย่างตัวซอสเองนะคะก็จะเป็นการผสมผสานรสชาตินะคะ
ของสมุนไพรแล้วก็วัตถุดิบตามท้องถิ่นนะคะ
ซอสจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงมันมันนิดนึง
แต่ว่าตัวเนื้อปลาที่คลุกกับเครื่องเทศเนี่ย
เผ็ดร้อนเบาแตะลิ้น

จริงแล้วเขาจะคล้ายกับตัวไก่นะคะ
แต่กบจะมีความหวานมากกว่าไก่

กลิ่นเครื่องเทศนำมาก่อนค่ะ
ขึ้นจมูกมามีกลิ่นกระชายที่แบบเด่นมาก
เวลาเราเคี้ยวข้าวเหนียวมันจะหนึบแล้วก็จะตัดกับความกรอบของผักต่าง
มาถึงจานที่ห้าของเราวันนี้นะคะ
นี่คือเมนูข้าวขาหมูที่เชฟไลลี่บอกนะคะ ใช่ค่ะ
ประกอบด้วยทั้งหมดเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ

จะมีทั้งมะดันนะคะเพื่อตัดความเลี่ยนของขาหมู
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

นะคะก็จะเป็นอกเป็ดนะคะตัวเป็ดเองเชฟจะได้มาจาก
ที่ปากช่อง แล้วก็จะมีในส่วนของสตรอเบอรี่
นะคะให้ความสดชื่นกับเป็ดจะเพิ่มความมันนะคะด้วยงานะคะซึ่งก็จะมีทั้งแบบงาเป็นเม็ดแล้วก็
งาเป็นครีมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวเนื้อเป็ดมันจะมีความฉ่ำๆนุ่มๆนิดนึงแล้วผสมกับกลิ่นของสตรอเบอรี่อร่อยค่ะคุณผู้ชมอยากให้ลองจริงๆนะคะ นี่คือคอ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อไทยวากิล
ผ่านการอบนะคะกับใบเตยให้ได้กลิ่นหอม
มีความซ่าซ่าเผ็ดอร่อยมากค่ะผ่านไปแล้วนะคะ
คอร์สสำหรับอาหารข้าวของเราค่ะ
ยังไม่จบคอร์สค่ะเพราะว่ายังมีของหวานอีก
จะเป็นทงเทงนะคะหรือว่าเราจะเรียกว่ากูสเบอรี่นั่นเอง
งเทงก็จะเป็นผลไม้ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นบ้านมากเลยนะคะ
ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นทองเทงแบบว่าซอเบนะคะ
ซอเบจะให้ความสดชื่นนะคะแล้วก็จะมีแบบเอ่อนำไป dry นะคะ
ตรงนี้นะคะเชฟก็จะท็อปมาด้วยน้ำผึ้ง
คือตัวไอศครีมมันมีความเปรี้ยวอะค่ะ
ใช่ค่ะเพลงแล้วใช่ไหมคะมันจะมีความหนึบหนึบ
เมนูของหวานที่เป็นจานหลักของเรานั่นก็คือ
Pumpkin แล้วก็สับปะรด
เราก็จะเสิร์ฟเป็นฟักทองเป็นเนื้อมูสฟักทองอยู่ด้านล่างนะคะ
ในส่วนของไอศครีมเองเนี่ยจะทำมาจากสับปะรดเราจะเอาไปอบก่อนให้มีกลิ่นหอม
แล้วก็ท็อปอีกครั้งหนึ่งด้วยเนื้อฟักทองเชฟจะสไลด์บางบาง
แล้วก็ทำให้เป็นพิมพ์ในรูปของดอกไม้นะคะอันนี้จะไปแช่อิ่มกับน้ำตาลมะพร้าวด้วย
ก่อนจะทานก็จะราดด้วยน้ำสับปะรดแบบโคเพลสนะคะ
อืม มันเข้า
เข้ากันได้ลงตัวมากนะคะ

ใช่มันเข้ากันนะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการกินอาหารจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ใบตองเต็มอิ่มสุดเลยค่ะกับ
การที่พาคุณผู้ชมแล้วก็พาตัวเองนะคะ
มาตามหาอาหารที่เป็นวัตถุดิบของไทยเรา

ว่าวัตถุดิบจากไทยหลากหลายภูมิภาคหลากหลายชนิดที่เราเห็นนั้น
จะสามารถรังสรรค์ออกมาเป็นอาหารหน้าตาแปลก

จนทำให้เราต้องร้องว่าโอ้โหขนาดนี้
ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละโอ้โหไทยแลนด์